ก็ดีค่ะก็ได้ช่อดอกไม้ค่ะ

จะให้ตอนไหนหรืออะไรก็ดีใจหมด

สำหรับง้อหรือว่ามีความหมายอย่างอื่น มันเป็น

ใช่ค่ะก็มีความสุขตลอดไปแค่นั้นค่ะ

ย้อนกลับไปวันที่บอกว่าได้ได้เจอคุยกันตอนเย็นนะคะ ค่ะไม่ได้เจอ

ใช่ค่ะไม่แน่ใจว่ามาทางไหนเหมือนกันไม่ได้ถาม
แต่ที่รู้คือ

ว่าเขาไลน์มาบอกว่า

แล้วพี่แพทย์ได้มีการโทรไปหา

มันนัดกันแต่ว่ามันคลาดเคลื่อน

พอเขารู้สึกว่าเขาอยากให้น้องตื่น
หมายถึงว่าอยากมาตอนน้องตื่นมากกว่า

ไม่แน่ใจอะค่ะคือแพทย์บอกแทนเขาไม่ได้ไงเนอ
แต่เท่าที่บอกได้ก็คือว่าโอเคเมื่อวานเนี้ยมันเป็นวัน

ไม่เคยพลาดค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็ขอบคุณมากมากที่ยัง
ให้ความสำคัญกับวันนี้

เขาก็ให้คุณแม่แล้วก็พี่ชายจัดการเรื่องดอกไม้
วันนี้เขาสามารถทำได้เอง

เพียงแต่อาจจะไม่ได้แบบพูดคุยกันหรืออะไร

ใจเรามันดูอ่อนลงไหมครับหรือก็อยากจะมี
คือแพทย์ไม่ได้แข็งมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ

มันจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอน

เป็นการวิธีการง้อของเพชร
คือแพทย์คิดว่ามัน
แพทย์กับเบนไม่ได้โกรธกันนะคะ

ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
แพทย์ไม่เคยพูดจา

ไม่เคยทำตัวที่เขาต้องง้อค่ะ

ริง ใช่ ตั้งแต่วันที่ เรายืนยันในการตัดสินใจเดิม

เพราะว่าคุยคือแพทย์ก็ไม่

คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต

ที่แพทย์ได้ส่งไลน์ไปบอก

เดี๋ยววันนี้แพทย์จะเจอพี่นักข่าวนะ

ไม่กลับไปเป็นสถานะผัว

ตอนนี้คือมันก็แพทย์บอกไปแล้ว
แล้วก็ feedback ก็คือ เอ่อ

เอามาส่งให้ เขาพอเราบอกไปว่าเรายังยืนยันคำเดิมเขาก็ตอบกลับ
เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ

มันก็บอกไม่ได้คือ

เพราะแพทย์อยู่ในจุดนี้มาตั้งนานแล้ว

จะมีบทบาทของภรรยาเข้ามาไหม

คือแพทย์ก็ชัดเจนแล้ว

เป็นแม่พี่เบนก็เป็นพ่อ แต่ไม่ทำแต่
ที่ภรรยาแล้วเนอะ ไม่ได้ทำแล้วค่ะ สรุปรูปดอกไม้กุหลาบไม่ได้คืนดีนะคะหลายคนตีความว่า

โฟกัสตรงที่ว่าจะต้องเป็น

แล้วแพทย์ชื่นใจที่ลงมาตอนเช้าแล้วได้เจอ

ระหว่างที่เราเร่งรีบมาทำงาน

มีค่ะมันก็ต้องมีอย่างแรกเลยคือ

แพทย์กับพี่เบ้นไม่มีทางเลิกคุยกันแน่นอน

เพราะว่าหลายคนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับพี่ ไม่ละ
แพทย์เชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจกันหมดแล้ว

เบนไม่ได้อยู่จุดนี้มาตั้งแต่แรก

แต่แพทย์อยู่ตรงนี้มานาน
แพทย์ก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แหละ

เขาก็แค่อยากเชียร์เรา

อะไรอย่างเงี้ย มีเสียน้ำตาให้กับเรื่องที่เกิดขึ้นไหม
จริงที่มันร้องไห้หรืออะไร

ไม่รู้จะพูดตรงออกมายังไง

ทุกคนที่รอฟังยังไงมากกว่า

ก็เพราะว่าทุกคนไปกดดันเขา

ไม่สามารถตอบแทนพี่เบ้นได้
ทุกวันนี้ที่ยืนตอบเนี่ยคือตอบในฝั่งตัวเอง

ทุกวันนี้ที่มีข่าวมาก็มาจากฝั่งแพทย์
ก็ตามนั้นค่ะก็คือฝั่งแพทย์ ดูท่าทีเบ้นมันพูดตรงๆเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนกันนะคะ ก็เนี่ยคือ

แล้วมันมันก็ยังงงเช่น
บอกว่าโอเคมันน่าจะเป็นแนวทางนี้

มันก็มันก็งง
ไม่ถาม ในส่วนตัวของแพทย์เราสับสนไหมกับสิ่ง
ก็นี่ไงถึงต้องแบบให้เวลาหน่อย
คุยกับเขาตลอดไม่ใช่ว่าแพทย์อยากจะได้คุย
คือน้องคุยตลอดน้องไม่เคยปล่อยให้มัน

วันที่โพสต์วันที่โพสต์

ไม่ได้มีแบบปล่อยให้พื้นที่ตรงนั้นมันว่างเปล่า
อยู่แล้วค่ะ
สามวันติดกันอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าปัญหาเดิมๆที่พี่เบนเขารู้สึก

ก็ถึงเลือกที่จะบอกแองจี้ว่าไม่ขอตอบอะไรเลย

คือแพทย์ว่าพี่ได้อ่านสัมภาษณ์เขาแล้ว

แล้วมันก็ยิ่งทำให้แพทย์

ไม่ชอบค่ะให้พูดถึงเรื่องเขาผ่านสื่อเลย

ต่อจากนี้แพทย์ก็จะไม่พูดเรื่องเขา ไม่

เขาเป็นพ่อของลูกแพทย์อะ
เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบ
โอ้โห สุดยอดเลย
แต่ความรักมันมีหลายรูปแบบ
ถ้าวันนี้มันจะไม่ได้ไปลงล็อกแบบที่มันควรจะเป็น

เพราะแพทย์ทุกครั้งที่เขาไลน์มา

คือแพทย์อยากเป็นหนึ่งที่ให้รู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญเสมอ

อะไรก็ได้คือแพทย์อยากให้รู้ว่าแพทย์อยู่ตรงนี้เสมอ

คือด้วยความที่แบบว่าพี่แพทย์เนี่ยเขาสับสนอะแบบอะไร

เขาสับสนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องคดีของเขาที่ยังคาราคาซัง
ทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างคือ
ถึงบอกไม่ใช่แค่แพทย์นะที่ต้องการกำลังใจ
คือพี่เบ้นก็ต้องการมาก
แพทย์ถึง ถ้ามันถ้ามันทำอะไรที่เขารู้สึกว่าแพทย์ทำแล้วเขาไม่โอเค
จะพยายามไม่ทำให้ได้มากที่สุด
ไม่ไม่ใช่แค่แพทย์นะ คนรอบตัวเขาทุกคน
เหมือนกับเขาเหมือนแบบอยากจะอยู่ในกระแสเพื่อที่แบบเผื่อเผื่อ
อย่าไปคิดอย่างนั้นกับเขานะอย่าไปคิดอย่างนั้นกับเขาเลย
เขา อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยคือ
มันบังเอิญมากกว่าที่เขาต้องมาอยู่ในจุดนี้
ถ้าวันนี้เขาได้ภรรยาเป็นคนอื่น
เขาก็ไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้
มันเป็นความบังเอิญหลายอย่าง

มันคือบทสัมภาษณ์ที่แพทย์ได้อ่าน

ไม่ฟังยืดหยุ่นตลอดเวลา

แพทย์ให้เบ้นคือเป็นหนังยางเส้นหนาที่
ยืดออกก็ได้จะยังไงก็ได้

มันมีตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวเข้าไปแล้วค่ะ

แต่ถามว่าเขามีผลไหม

อาจจะต้องกลับเข้าไปหรือเปล่า

ยังมาโดนโซเชียลต่างๆ แบบรุมเขาต่างๆนานาเขาก็เครียดอะ

เคยเป็นไอดอลของเด็กแว้นทั้งประเทศ